ตำรวจดิฉันไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมดูแล้วจะต่อว่าตำรวจ
หรืออย่างไรนะคะแต่ว่าอยากให้ดูคลิปจริงค่ะ

ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปรับลูกแต่ปรากฏว่า
โดนตำรวจเรียกทีนี้เนี่ยจังหวะที่ตำรวจเรียกมีการคุยกันเนี่ย
อ้างบอกว่าตำรวจเนี่ยพยายามที่จะผลักเธอแล้วมือของตำรวจเนี่ย
ไปโดนหน้าอกของเธอแต่เธอบอกว่าถึงจะเป็นฟองน้ำแล้วไง
ฟองน้ำมันใช่นมป่ะแล้วถามต่อว่าเธอไม่สวยเนี่ย
ใช่ผู้หญิงป่ะเธอตั้งคำถามแบบนี้กับตำรวจ
อยากให้ดูคลิปต้นเรื่องแล้วขยายความกันต่อว่าเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรค่ะ
เออโดนจับตำรวจจับโดนนมเลย โอ้ยคุณ พูดให้มันดีๆกว่านี้หน่อย เขาไม่มามามาอนาจารคุณอะไรตรงนี้หรอก แล้วพี่โดนหน้าอกหนู
ริงไหมคะ ตอนอะไม่รู้ที่อย่างนี้ไม่รู้ผมไม่รู้ คุณจะมาโวยวาย

ใช่มันจะมีหลักฐานได้ไงล่ะเล่นมายืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วจับอยู่เนี้ยโดนหน้าอกอะ ทำไมถึงฟองน้ำแต่มันก็เป็นนมปะถึงไม่สวยแต่ก็เป็นผู้หญิงปะ โหดูดู พูดอะไรเลย โอ้ สวยกว่านี้
ไม่อยากเข้า เออหล่อวันนี้ก็ไม่เคยได้แอมหนูเหมือนกันแหละเพราะหนูไม่เอาผู้ชาย เย็น
ดูนะคะ หนูแทบจะกราบอยู่แล้วค่ะ
คุณตำรวจไม่ยอมนะคะ หนูมีใบสั่งแต่ยึดรถหนู
หนูมีเงินจ่ายค่าปรับแต่หนูไม่มีเงินจ่ายหรอกค่ะ
ค่ารถโดยสารน่ะเพราะโดนไปโรงเรียนลูกอีกค่ะ

เออ ต้องขอบคุณเทคโนโลยีมือถือนะคะที่เราทำให้เราได้เห็นอะไรแบบนี้ด้วย

มุมหนึ่งเนี่ยคุณผู้หญิงก็ตั้งคำถามแล้วค่ะว่า
เขาบอกว่าตำรวจไปผลักเขาก่อนแล้วก็ตั้งคำถามว่าฟองน้ำ
ตำรวจก็บอกว่ามันเป็นฟองน้ำเขาก็ถามฟองน้ำใช่นมเปล่า
ถึงเขาไม่สวยเขาใช่ผู้หญิงไหม
ก็เป็นสองมุมนะส่วนตำรวจบอกว่า ผมไม่ได้ทำอนาจารย์อะไรแบบนั้น
ทีนี้เราในฐานะนักข่าวค่ะพยายามสืบเสาะมาให้ว่าเหตุการณ์เนี่ย
มันเกิดขึ้นที่ไหนแต่ที่แน่ในประเทศไทยนั่นแหละ
พูดภาษาไทยชัดมากเหตุการณ์เกิดขึ้น
หน้าซอยบัวขาวพัทยาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เราพยายามพูดคุยด้วย

เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์
เพื่อจะไปรับลูกจู่ก็มีตำรวจเข้ามากระชากรถ
อันนี้มุมหนึ่งเพื่อจะทำการยึดรถ
เพราะเพียงแค่เธอไม่ได้สวมใส่หมวกกันน็อก
และไม่มีใบขับขี่แถมตำรวจก็พูดจาไม่ดี
และยังเดินเข้ามาประชิดตัวใช้มือดันมาโดนหน้าอกของเธอ
เธอก็เลยตอบว่าไปถามตามคลิปที่ปรากฏ
ทีนี้ในมุมของตำรวจเราโทรสอบถามไปที่โรงพักเมืองพัทยาค่ะ
ได้รับคำตอบบอกว่ายังไม่เห็นคลิปนี้
ทางผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายนี้นะ
บอกว่ายังไม่เห็นคลิปนี้แต่มีรายงานว่า
ผู้หญิงที่เขียวรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่
พยายามหลบหนีด่านตรวจของตำรวจ

ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงท่านนี้ชมข่าวเช้าของเราอยู่นะคะ

เห็นว่าทำตำรวจทำไม่ถูกต้อง
ก็สามารถที่จะไปแจ้งความไว้ที่โรงพัก

ตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แต่จริงแล้วมันก็มีกฎหมายออกมาแล้วนะ
ว่าถึงแม้ใบขับขี่หรือบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย
ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ไปยึดของประชาชนแล้วนะ
ใบสั่งมาประชาชนไปจ่ายที่โรงพักก็จบ
นี่ถึงขั้นไปยึดรถมอเตอร์ไซค์ก็ทำให้ถูกต้องนะ
อันนี้มุมของชาวบ้านถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ผิดจริงนะ